คุณผู้ชมค่ะต่อกันข่าวนี้บ้างดีกว่านะคะจะบอกว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
เป็นแฟนพันธ์แท้ซุปตาฟันน้ำนมจริง
วันนี้ก็เลยขอประมวลความน่ารักของน้องเนี่ย
มาให้ได้ชมกันด้วยนะคะไปเริ่มคนแรกดีกว่า
คนนี้บอกเลยน่ารักดิสดี้ค่ะ
คุณแม่อุ้มลักษณะนั่นเองค่ะน้องดิสนี่เนี่ยสองขวบกว่านะคะ
ด้วยความที่คุณแม่หลงลูกสาวสุดเลยนะจ๊ะ
แอบจับแต่งตัวน่ารักพร้อมแชะภาพนะคะ
นี่ความน่ารักสดใสของน้องดิสนี่บอกเลย
พี่ป้าน้าอาเห็นแล้วมันใจบางสุดเลยอะ

แล้วอย่างนี้คุณพ่อคุณแม่จะไม่หลงได้ไง
ใช่นะคะอีกหนึ่งสาวสวยจัดไปเลยค่ะ

ของแม่ลีเดียกับพ่อแมททิวนี่แหละคุณผู้ชม

ถูกจับมาแต่งเนื้อแต่งตัวทีไรน่ารักใจดู นางน่ารัก

ความสดใสความตาแป๋ว

เวลาอยู่ในลงไอจงไอจีเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ

ถูกต้องนะคะโดยเฉพาะดวงตากลมโต

กระชากใจพี่ป้าน้าอามากเลย
ใช่ค่ะโอ้เห็นแล้วใจละลาย

หมวยคนเล็กของบ้านนะคะ
ของคุณแม่กุ๊บกิ๊บกับคุณพ่อบี้ทัศภาค
อย่างน้องเป่าเป้วัยหนึ่งขวบค่ะ

แถมยังเป็นสาวน้อยยิ้มเก่งสู้กล้อง
แชะภาพตอนไหนเป่าเป้ก็เอาอยู่นะคะ

พร้อมตาหมวยมากระชากใจแฟนได้แบบอยู่หมัดกันเลยทีเดียว
คือไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะมีแฟชั่นเซ็ตออกมาใหม่เรื่อย
เพราะอย่างที่รู้กันดีคุณแม่เขาคุณกุ๊กกิ๊บเขาแต่งตัว
แต่งมาตั้งแต่สมัยคนพี่แล้วเป่าพอคนน้องแน่นอนค่ะ
ลูกไม้หล่นใต้ต้นแน่คือน่ารักกันทั้งบ้านเลยอะ
แต่ละคนนะแฟนคลับก็เรียกร้องนี่แหละอยากจะเห็นน้องๆในแบบว่าบทแบบน่ารักน่ารัก